เต็มสิบให้สิบไม่มีหักเลยจ้ะ
คำถามโซเรมาตาเรมาตารามาเตตอบค่ะ ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ ฟังคำถามอีกครั้งนะคะโซเรมาตาเรมาตารามาเต

เอาอย่างนี้ค่ะดิฉันจะให้คุณชนะแปล
ให้ผมแปล

ถามว่า คำถามโซเรมตาเรมตารามเต

คำถามคือ
กินโลเตโลเตกินโรตีมาหรือยัง

เขาตอบว่า คุณบอกว่าไปกินกับคุณตามา

นับถือทั้งคนถามทั้งคนตอบและคนภาค
ทั้งสองท่านนี่เลยจริง

เรียกเสียงเชียร์จากเหล่าบรรดากอง

แต่ว่าถามได้ถูกอกถูกใจตอบได้โดนใจ
เรียกได้ว่าพิธีกรยังเอ่ยปากเลย

ก็ถามมาแบบนี้ก็ตอบแบบนี้แหละทำไมอะ

เห็นไหมคุณก็ตอบได้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง

การประกวดนางงามเดี๋ยวนี้ก็มีสีสันกันมากขึ้น